ไปกันที่สาวสวยค่ะคุณโยยศวดีกันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนก็ทราบกันดีแล้วแหละว่าเธอก็ติดโควิดแล้วก็รักษาหาย

เธอเนี่ยนะก็มีการที่จะบริจาคพลาสมากันเกิดขึ้น
มาดูซิมาติดตามซิว่าจะบริจาคได้หรือเปล่า

แต่ว่ามันมีเรื่องนี้แทรกเข้ามาคุณผู้ชม
โยยศวดีถึงกับปรี๊แตกเลยเมื่อมีเกลียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ชอบโชว์สภาพอย่างกับ

เฮ้ย เป็นคำแบบว่านั่นแหละ
งานนี้พี่โยตอบกลับทันควันชัดเจนว่า

บวกเงินให้พร้อมเจอกันที่ศาลค่ะ
อย่าปิดเฟสหนีนะคะ แบบนี้เลย
อะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็พี่โยก็ทำจริงนะ
พุ่งตรงค่ะไปที่ปอทเลย
พร้อมกับโชว์แชทที่เกลียนคีย์บอร์ดใน inbox เข้ามากราบ
ขอโทษเลยนะแต่งานนี้พี่โยเนี่ยไม่รับนะคะ
พร้อมตีกลับว่าขอให้ชดใช้เป็นเงินดีกว่า

รวมไปถึงเรื่องล่าสุดนะที่พี่โยเนี่ย
แอบผิดหวังเล็กค่ะที่ไม่สามารถบริจาคพลาสมาได้
อันนี้ก็เป็นน่าเสียดายนะเพราะว่าสภากาชาติไทยเนี่ย
เขามีเหตุผลอยากให้ได้ของผู้ชายซะมากกว่า
เพราะว่าของผู้ชายเนี่ยพลาสมาจะมีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเอง
อย่างไรก็ตามค่ะพี่โยเนี่ยยังดีใจนะที่ได้รับบริจาคค่ะ
ที่ได้บริจาคเลือดช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน
ก็ถึงบริจาคพลาสมาไม่ได้ไม่เป็นไรบริจาคเลือดแล้วกันไปฟังเสียงพี่โยกัน
ค่ะ

ต่อให้เรามีภูมิคุ้มกันมันยังสู้ผู้ชายไม่ได้
ซึ่งผู้ชายเนี่ยเวลาเขานำพลาสมาไปเนี่ยมันจะได้ผล
แบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์บอกไม่เป็นไรเราก็มีความตั้งใจ

จะมาเรียกเสียงของสื่ออะไร

มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เราทำ
นะคะพี่โยเขาออกกำลังกายมาโชว์เรือนร่างนิดหน่อยก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ก็แล้วกันนะคะเกลียนคีย์บอร์ดเองนะคะ
ก็อย่าเดี๋ยวนี้ไปคอมเมนต์ไม่ได้นะ
คุณเสียตังค์ ตัว คือสมัยเนี้ย เขาเอาค่าขอโทษมาเป็นค่าเงินหมดแล้วอะ
เออต้องระวังนะคะ ใช่เห็นตัวอย่างมานักต่อนักแล้วนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยเวลาจะโพสต์จะแสดงความคิดเห็นอะไรกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ